ส่วนเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นกระแสไม่พอใจนะคะ
กับศิษยานุสิตของหลวงพ่อรวยและหลวงพ่อพัฒน์

เซียนพระคนหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
นำเหรียญของเกจิทั้งสองท่านไปแขวนคอสุนัขแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะคือความศรัทธาเอามาล้อเล่นไม่ได้นะคะ
ภาพนี้นะคะหลวงพ่อรวยหลวงพ่อพัฒน์นะคะ
วัดตะโกเอาไปห้อยคอสุนัขแบบนี้
แล้วอ้างว่าคลิปสองปีแล้วรู้เท่าไม่ถึงการ
ล่าสุดวันนี้ทำอีกค่ะเอาหลวงพ่อพัฒน์มาห้อยคอสุนัข
นี่ค่ะคือหลวงพ่อทุกท่านเขาบอกว่า
เกจิดังมีลูกศิษย์ลูกหาเต็มไปหมดนะคะ
เอามาเล่นกับแรงศรัทธาของคน
พอลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อทั้งสองท่านเห็นเข้าก็ไม่พอใจค่ะคุณนัทพงศ์
เข้าไปต่อว่าเลยนะคะเนี่ยค่ะ
สืบไปสืบมาปรากฏว่าเป็นการกระทำของเซียนพระคนหนึ่ง

แล้ว พอถูกกดดันมาก
เข้าไปขอขมาหลวงพ่อพัฒน์ปุญกาโม
วัดห้วยด้วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ก็ชี้แจงกับหลวงพ่อบอกว่าเป็นเพราะว่าตัวเองเนี่ยรักสุนัขเหมือนลูก
ไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่ใด
ค่ะ

ว่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยครับแค้น

ท่านบอกว่าไม่ให้ใครทำร้ายผู้ชายคนนี้
ท่านอโหสิให้ท่านยกโทษให้นะคะเนี่ยค่ะแล้วเมื่อช่วงหัวค่ำ
ที่ผ่านมาเซียนพระคนนี้ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะไปขอขมาต่อหน้ารูปปั้นหลวงพ่อรวยที่วัดตะโกที่อำเภอภาชีนะคะ
ก็ไปขอขมาเป็นการไปก่อนเวลานัดหมาย
ซึ่งความจริงแล้วเซียนพระคนนี้นัดกับลูกศิษย์หลวงพ่อรวยไว้
ว่าจะไปตอนแปดโมงเช้า
แต่เกรงว่าจะเกิดชุลมุนก็เลยไปก่อนไปตอนค่ำก่อนนะคะ
รอดไหม เจอ
เจอลูกศิษย์แอบไปขอขมาก่อน
แต่ไปเจอกับลูกศิษย์ของหลวงพ่อรวยไปดักรอร้อยกว่า

เขาต้องการคำชี้แจงจากเซียนพระคนนี้
ไปกันเยอะขนาดนี้ตำรวจก็ต้องไปด้วยล่ะค่ะ

อันนี้เป็นช่วงของคืนก่อนนะคะ

เดนี่ไง บางอย่าง เด อย่าอย่าอย่า ต้อง

ที่แจ้งนะขอเข้ามามาที่แจ้งนะครับ นี่

แต่อันนี้โชคดีไม่มีเหตุบานปลายเกิดขึ้น
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่วัดตะโกนะคะ
ไปพูดคุยกับลูกศิษย์ของหลวงพ่อรวย
บางคนเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเซียนพระรายนี้ไม่มีความจริงใจ
และที่ต้องขอขมาเพราะรู้ว่าลูกศิษย์จำนวนมาก

กลัวว่าจะถูกทำร้ายมากกว่าก็เลย